คุณผู้ชมฮะวันนี้วันออกสลากออกเลขใช่ไหมฮะแหม
เมื่อคืนมีคนไปขอดูเลขจากจุดต่างเยอะเลย

จะมาขอเลขจากหลุมศพอย่างนี้เหรอ?
เป็นสุสานศพไร้ญาตินะฮะ
แต่ปรากฏคนที่จะมาดูเลขมาขอเลขเนี่ย
โอ้โหบุกมากลางดึกกลางดื่นเลย
นี่คนเฝ้าสุสานเขาวิ่งไปไล่นะ
บอกเฮ้ยจะขับรถเข้ามาจะมางัดงัดปูนงัดที่เก็บศพแบบนี้ไม่ได้
จะมาขอเลขใช่ไหมไม่ได้มาทำดึกดื่นแบบนี้

นี่ฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ที่
มูลที่สุสานไตรคุณธรรมตำบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
คือมีคนบุกรุกเข้ามางัดหลุมศพเลข สามทับสี่ศูนย์

หลุมนี้ไม่มีศพแต่ก็มีหลุมหนึ่งคือหลุมที่สามทับสี่หนึ่ง
ข้างเคียงกันมีศพอยู่ฮะ
ฝาโลงที่เป็นปูนซีเมนถูกเปิดออก
ใกล้กันยังพบทูบและกระดาษม้วนเขียนเลขเพื่อขอตัวเลข
คุณ มากวนผีแต่ดึกมากวนผีในช่วงจะออกสลากเนี่ยนะครับ
เจ้าหน้าที่ดูแลสุสานนะคือคุณลุงเด่นธรรมโวหารคุณลุงเนี่ยเล่าให้ฟังเลย
ผมก็เลยส่องไฟฉายเดินมาดูแล้วตะโกนถามมาทำอะไรกันจะมาขุดศพหรือไง
จากนั้นได้ยินเสียงดังปึ้งเหมือนเขายกฝาปูนเนี่ยคุณแล้วเขายกแล้วก็ทิ้งไงคุณ
และคนเหล่านั้นก็รีบขึ้นรถขับรถพุ่งออกไป
ตอนขับพุ่งออกไปนะเกือบจะชนตัวคุณลุงเด่นด้วยนะฮะ
คุณลุงเด่นที่ดูสุสานฝากไปถึงคนที่ชอบตัวเลขบอกอย่ามาทำแบบนี้
อย่ามากวนผีกวนวิญญาณเพราะหลุมศพจะมีการโบกปูนอยู่
ถ้ามางัดแบบนี้ถือว่าผิดกฎหมายด้วยนะ
หลังจากนี้จะตรวจสอบว่ามีศพในสุสานหายไปหรือเปล่า
และจะไปแจ้งความดำเนินคดีต่อไป
คือนักข่าวก็ถามลุงลุงเขามาแค่ดูตัวเลข
หรือเขามางัดทรัพย์สินอะไรของศพหรือเปล่า

แต่ส่วนใหญ่ชอบมาขอเลขกันดึกดื่นแบบนี้

แต่คราวนี้ถึงขั้นงัดแผ่นปูนแบบนี้
จริงแล้วศพก็เป็นศพรายญาติไม่มีทรัพย์สินอะไร
ไม่รู้ว่าจะมีคนเอาไปทำเครื่องรางของขังอะไรหรือเปล่านะฮะ
เช้านี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่สุสานแห่งนี้อีกครั้งนะครับ
ก็พบกับคุณลุงเด่นอีกครั้งหนึ่ง
คุณลุงเด่นก็บอกฝากไปถึงนะ
คนที่ชอบมาหาตัวเลขอย่ามาทำแบบนี้เลย

กลางวันและกลางคืน
ถ้าจะเข้ามาได้ต้องขออนุญาตกันก่อนฮะ ขอหวยตอนวันก็ แล้วก็เขาก็จะมาบอกกลางคืนก็ต้องมาบอกเลยครับเจ้าหน้าที่แจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนว่าจะมาขอหวยแต่นี่พฤติกรรมคือไม่แจ้งเจ้าหน้าที่ อยู่มาเลย แล้วก็เรียกเจ้าหน้าที่เรียกก็ไม่จอดครับ อยู่มาเลย
ลาภเราก็ชอบอยู่แล้ว จะได้ได้สมหวังกันทุกคนครับ อ่าลุงเด่นบอกว่าอย่ามาบุกรุกแบบนี้

นี่อย่างพวกพี่คนนี้ เขาเข้ามาดี อา
แล้วเนี่ยคือเข้ามาก็เตรียมไม่ได้ไม่เอากระดาษมานะ
ปากกามาอย่างเดียวจดใส่มือแบบนี้เลย

คุณเวลาถ้าจะขอเลขถามเลข

สมมุติคุณอริยาเนี่ยฝันถึงอะไรสักอย่างเนี่ย

ส่วนพี่คนนี้ก็มาขอเหมือนกันนะฮะ

คือสำหรับสุสานไตรคุณธรรมแห่งนี้นะครับ

เอาหนังมาฉายจนโด่งดังไปทั่วประเทศแล้ว
แต่ทีนี้มีคนก็จะเข้ามาขอเลขอะไรแบบนี้อยู่บ่อยครั้ง
แล้วก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านำแผงสลากมาขายตรงนี้เลยนะฮะ
แต่ว่าผู้ดูแลสุสานบอกว่ามาขออนุญาต

แล้วเวลาเขามาขอคุณคือเขาดูจากอะไรบ้างอะ

เมื่อกี้คือเห็นพี่เขานั่งจดอยู่ตรงโคนต้นไม้ไง
มีคุณ เขาดูได้หลายวิธี เออ

แค่ตรง ต้นไม้ เศษปูนก็ดูได้ เนี่ยปูน หักอยู่

เดี๋ยวทางเจ้าของทางผู้ดูแลสุสานเขาไปแจ้งความแล้วก็ต้องตรวจสอบกันต่อนะฮะ